ประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ในเรื่องของยาเสพติดนั้น ครับ
รัฐบาลนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ยาเสพติดนั้น
เราถือว่าเป็นยาเสพติดเป็นมหันตภัยของ ร้ายแรงนะครับที่บ่อนทำลายสภาวะ
สถาบันครอบครัวสังคมและประเทศชาติ
ก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรมอย่างมากที่เกิดอยู่ทุกวันนี้นะครับ
ก็เนื่องจากยาเสพติดที่เราเห็นอยู่แล้วรัฐบาลเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้อย่างมากเลยนะครับ
รัฐบาลได้เสนอร่างพรบให้ให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โดยเน้นการบำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจ โดยถือว่าผู้เสพและผู้ติดนั้นเป็นผู้ป่วย
ซึ่งขณะนี้ได้ทำอนุบัญญัติหรือกฎหมายลูกยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
ผมได้เร่งรัดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการ ตามอำนาจหน้าที่ไปพลางก่อน
แต่เนื่องจากว่าปัญหายาเสพติดเป็นเรื่อง เร่งด่วนที่ไม่สามารถรอได้
โดยบูรณาการความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมควบคู่กันไป
เป็นการบำบัดรักษาและอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วย ตั้งแต่ใช้ระบบสายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด
และภาคีเครือข่าย และส่งผู้ป่วย
และรับส่งผู้ป่วยไปสู่การศูนย์คัดกรอง สถาบัน สถานพยาบาล
และเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสภาพร่างกาย
และให้จิตใจในการฟื้นฟูสภาพ ทางสังคมไม่ให้ต้องเสียค่าใช้จ่าย
รัฐบาลได้พยายามทำทุกเรื่องนะครับโดยได้ตั้งศูนย์บำบัด
ศูนย์บำบัดเพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการรักษา
โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับโดยร่วมมือกับภาคเอกชน
ภาคประชาสังคมนะครับนะครับสำหรับการบริหารจัดการ
ซึ่ง เป็นการบำบัดรักษานั้นโดยชุมชนนั้น
มีส่วนรวมนั้นเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถดำรงชีวิตในสังคมอยู่ได้ปกติอย่างต่อไป
โดยการนำผู้ติดยาเสพติดนั้น มาบำบัดรักษาในฐานะผู้ป่วย
ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตครอบครัวได้ตามปกติ
และตามสามาอาชีพประกอบสมาอาชีพได้
แล้วจะเป็นคืนคนดีกลับสู่สังคมนะครับซึ่งรัฐบาลได้พยายามทำในนี้เรื่องเรื่องนี้
ถือเป็นเรื่องสำคัญและให้ความสำคัญกับประชาชนผู้ป่วยทุกคนนะครับ
ส่วนยาเสพติดนั้นเราก็ได้ป้องกันและปราบปรามแล้วก็
มีการจับกลุ่มอยู่ทุกวันนะครับการ ตามปัญหาชายแดน
กุมอยู่ทุกวันจะเห็นได้จากการที่
ผู้ผู้ใต้บัญชาผมได้ ได้ดำเนินการมานะครับ
ผมฟังอย่าง ฟังท่าน ท่านสสที่ได้พูดเมื่อกี้นี้
ดูท่านเคยไปจับกลุ่มกับการจับกลุ่มของ

ผมอยากให้ไปร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการจับกลุ่มด้วยนะครับ
เพื่อจะได้จับกลุ่มให้ได้ ให้มากขึ้นนะครับ

คนคนทำงานผู้ใต้บัญชาของผม
ที่อยู่บริเวณชายแดนนั้นเขาจะเสียกำลังใจนะครับนะครับ
สำหรับกลุ่มขบวนการการค้ายาเสพติดนั้น
กำชับให้หน่วยด้านด้านความมั่นคงในการจับกลุ่มนั้น
เพื่อให้เพื่อให้สามารถที่จับกลุ่มได้หลายอย่าง ได้หลายๆ ได้จำนวนมากมายนะครับ
แล้วเราก็จับกลุ่มได้แล้วก็มีการ คืนความคืน คืนความดีให้กับ
ผู้ที่จับกลุ่มทุกคนเราไม่มีการไปอมตาม
ที่คุณว่าเลยนะครับว่าผู้บังคับบัญชาจะอม
เรื่องของรายได้ของผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจที่ทำการจับกลุ่ม ยาเสพติดได้
ถ้าสมมุติว่ามีการอมมีการ อมนั้น
เราก็จะต้องตัดสินกันอย่างเฉียบขาด
ทลายเครือข่ายยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก นะฮะอย่างต่อเนื่อง
จะเห็นได้จากโทรทัศน์แทบทุกวัน
นะครับก็ขอให้รับทราบด้วยครับว่า
รัฐบาลไม่เคยนิ่งเฉยตลอดแปดปีที่ผ่านมา

เพื่อที่จะให้ยาเสพติดนั้นได้ลดน้อยลงและหมดไป
แล้วก็พยายามที่จะช่วยเหลือ ผู้ป่วย
ให้สามารถกลับคืนสู่สังคมได้